ครอบครัวของพระเอกหนุ่มสุดหล่อชาคริสแย้มนามนั่นเอง
ครบรอบหนึ่งปีแล้วแต่งงานนะคะคุณ

คุณภรรยาค่ะเขามีการโพสต์ภาพครอบครัวสุดอบอุ่น
พร้อมหน้าพร้อมตาทั้งคุณพ่อชาคริสคุณแม่แอร์และน้องโพ
พร้อมข้อความสุดหวานเลยบอกว่า
บางทีความรักมันก็มาโดยที่เราไม่ทันตั้งตัว
จงเชื่อและอย่าหมดศรัทธาในรัก
เพราะพรมลิขิตเกิดขึ้นได้เสมอ
แต่งงานมาหนึ่งปีมีความสุขดีและดีขึ้นทุกวัน
แล้วมีแซวตัวเองด้วยนะคะบอกว่าตอนนี้พี่โพถึงกับอ้วกแล้วนะคะ คุณ

สำหรับครอบครัวนี้นะคะแต่ว่าน่ารักจริง

เราไม่รู้หรอกว่าความรักมันจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่
แต่ตอนนี้เขามีความสุขดีมาก

มีคุณพ่อคุณแม่คุณลูกที่น่ารักมาก

ครบหนึ่งปีแล้วแต่หวานขึ้นทุกวันเลยดูจากรูป
พงผลิตภัณฑ์นะคะเออนะคะคุณผู้ชมก็ช่วยกันทำมาหากินไม่อายด้วยนะคู่นี้นะคะ
ติดตามนี้ได้เห็นความหวานด้วยนะได้อิจฉากันด้วย